การทำจังหวะเนี่ยมันก็ใช้ได้หลายอย่างนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะของพวกเราเนี่ยสามารถทำเป็นจังหวะก็ได้
ปรบมือ เอาหัวโขกพื้น

ไม่เอาที่เดี๋ยวหัวแตกคือเรื่องของเรื่องเนี่ยปากของเราก็สามารถทำเสียงเป็นจังหวะได้เหมือนกัน เขาเรียกว่า บีทบ็อก

ไปดูกันหน่อยเพื่อนฝูงเขาเล่นกันคนหนึ่งร้องคนหนึ่งทำจังหวะด้วยบีสบ็อกมันลงตัวซะจริงๆเลยเชียว

น่ารำคาญพี่อยากจะถ้ามีใครเข้ามา

บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไป
แป๊บนึงแป๊บนึงดิฉันคิดว่าเขาเหมือนจะสำลักอะไรบาง หรือ มันจะ จาม คุณเคยกั้นจามไหม อะไรติดคอ หรือเปล่า เออเคยเคย เอาแต่ แต่ว่า

ดังคนดังบอกว่าฉัน อะไปแล้ว

เพราะจริงเสียงใสเลย แต่ไม่มีใครสนใจเสียงน้องละ สนใจเพื่อนบีทบ็อกซ์ค่ะ เพื่อนจะ ใช่ ว่าข้างล่างเป็นอะไร เออไอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

มันอาจจะทำง่ายนะ
ตาเหล อาการเป็นแบบนี้เลย ตาเหลือกตาเหลเลยครับ
แซวเล่นน้องน้องเขาคงจะสนุกเพื่อนฝูงซีการเล่น
กัน ผมทำได้นะแล้วผม advance กว่านั้น ผมไม่ใช้ปากด้วย เออคุณทำได้ ลองลอง ใช่ เดี๋ยว ไม่พร้อม
จริงต่อให้ใส่แมสก็ไม่พร้อม
จริง เก็บอัดฮึบฮึบ โอเคเรียบร้อย พอ ทำงี้ หายใจเข้าลึก
แบบนี้ไม่น่าดีเออเอาเอาแต่ว่าถ้าอะไรจะเล่นกันแบบนี้ค่ะ
อย่าลืมนะน้ำลงน้ำลายนะบางทีเราก็ต้องใส่หน้ากากกันหน่อยละกันนะคุณผู้ชม